วันนี้เราคุยกันเรื่องคนจนนะครับ
ปีก่อนเนี่ยประเทศไทยมีคนจนมากกว่าครึ่งครับ

คนจนลดลงเหลือเพียงแค่ร้อยละสิบเท่านั้น
ดังนั้นถ้าจะคุยเรื่องคนจนแบบเคลียร์ชัด
สวัสดีครับ อันดับแรกนะครับ
อยากจะขอเล่าให้ฟังว่าเวลาเราพูดถึงปัญหาความยากจนเนี่ย
ทุกวันนี้จำนวนคนจนเราลดลงไป ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ
วิธีการที่เราศึกษาคือเราจะต้องออกไปศึกษาก่อนนะครับว่า
ณระดับรายได้อะไรที่เราเรียกว่าเป็นสภาวะยากจนนะครับ ข้อมูลปัจจุบัน
ก็คือว่าถ้าใครก็ตามที่มีรายได้ต่ำกว่าเดือนละ สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเนี่ย
ต่อเดือนต่อคนนะครับ เราจะถือว่าเป็นคนจนครับ
อาจารย์แต่ว่าตอนแรกเราเกริ่นไว้แล้วว่าปัจจุบันเนี่ยคนจนในไทยเหลือเพียงแค่ร้อยละสิบเท่านั้น
อย่างนี้เราสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำหรือยังครับว่า
เราสำเร็จแล้วนะในการแก้ปัญหาคนจน

สาเหตุดูจากกราฟนี้ได้ครับ ในอดีตเนี่ย
เรามีจำนวนคนจนสูงถึง สามสิบสี่ ล้านคนนะครับ
ปัจจุบันลดลงเหลือเหลือเพียง เจ็ด ล้านคนเท่านั้น
และสาเหตุสำคัญที่อธิบาย พัฒนาการในเรื่องนี้ก็คือว่า
เรามีการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ดีครับ ครับ
ที่เรามีการขยายตัวทางเศรษฐกิจดีเนี่ย
จำนวนคนจนก็ลดลงมาเรื่อยนะครับ
แต่พอเรามาถึงสภาวะที่เราประสบวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ
จำนวนคนจนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจขยายตัว
จำนวนคนจนก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
เราเห็นจำนวนคนจนที่ลดลงครับอาจารย์

เพราะว่าความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้เนี่ย
มีสาเหตุและวิธีการแก้ไขไม่เหมือนกับการลดจำนวนคนจนนะครับ
ในประเทศไทยเนี่ย สภาวะความเหลื่อมล้ำทางรายได้
เราจะเห็นว่าคนรวยนะครับมีรายได้สูงกว่าคนจน

และแนวโน้มของปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ย
ไม่ได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
อาจารย์ครับดังนั้นคำถามใหญ่ในวันนี้ก็คือว่า

สาเหตุอื่นที่ยังทำให้มีคนจนอยู่ในไทยเนี่ยเพราะอะไรครับ
สาเหตุที่อธิบายปัญหาความยากจนได้ดีที่สุดมี สอง เรื่องนะครับ

กราฟนี้แสดงเห็นว่าเมื่อไหร่ที่คนมีการศึกษาที่ดีนะครับ
เราจะพบว่าเขาจะมีโอกาสที่จะเป็นคนจนน้อยมาก
ในขณะที่ใครก็ตามที่มีการศึกษาระดับประมาณชั้นประถมนะครับ
จะมีโอกาสเป็นคนจนสูงมากขึ้นครับ
และเหตุผลที่สองที่ทำให้คนอยู่ในสภาวะยากจน

ใครก็ตามที่เกิดมาในครอบครัวยากจนเนี่ย
ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นคนจนต่อไปครับ
จากจุดนี้ที่เจอปัญหาที่รู้สาเหตุแล้ว
เดินต่อไปข้างหน้าไปทางไหนดีแก้ยังไงดีครับอาจาร
วิธีการแก้ไขก็ดูจากผลการศึกษาในอดีตที่ผ่านมา
นั่นก็คือว่าเรายังคงต้องเน้นให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาอยู่นะครับ
ตั้งแต่ระดับก่อนวัยเรียนนะครับ
รัฐบาลก็จะต้องช่วยเข้าไปดูแล

ให้ได้รับการศึกษาแล้วก็ค่าเลี้ยงดูมากขึ้นนะครับ

รัฐบาลเนี่ยต้องเพิ่มความเฉียบคมให้กับการช่วยเหลือของรัฐมากขึ้น
จะให้ความช่วยเหลือแบบเวียงแหเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่อยากจะเน้นก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ย
รัฐบาลไม่ควรจะใช้คนจนเป็นเหตุผลในการใช้งบประมาณของรัฐ
งบประมาณของรัฐที่อนุมัติมาในแต่ละโครงการเนี่ย

อาจารย์ครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อาจารย์ครับ

ครั้งหน้าช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ